เพราะวันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้า
วันนี้เอ็กซาเรย์จับอกคนไข้เพราะว่าเป็นนักศึกษาสาวคนหนึ่ง

แล้วหัวของเธอศีรษะกระแทกพื้น
แฟนนุ่มก็พาไปโรงพยาบาลเข้าเครื่องเอ็กซาเรย์
ขณะที่เธอสลึมสลืออยู่ดี

ฟื้นคืนสติขึ้นมานิดหนึ่ง
ปรากฏว่าเห็นผู้ช่วยประจำห้องเอ็กซาเรย์
ก็คือผู้ช่วยรังศรีเทคนิคของโรงพยาบาล
กำลังจับหน้าอกเธอ แล้วก็ก้มลงดูดหน้าอกเธอ
เธอบอกว่าในช่วงที่จับนี้ยังสลึมสลืออยู่
แต่ช่วงที่ทำอีกขั้นตอนหนึ่งคือตื่นเต็มตา

คิดดูว่าเธอก็ไปกับแฟนนะแฟนไปส่งที่โรงพยาบาลด้วยนะฮะ
เป็นหญิงสาวท่านนี้ขออนุญาตปิดบังใบหน้านะครับ

และกำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยชั้นปีที่หนึ่ง
ชี้ตัวผู้ต้องหาผู้ช่วยรังสีเทคนิคประจำห้องเอ็กซาเรย์
ซึ่งกระทำอนาจารย์ขณะที่เธอเข้ารับการรักษา
เหตุเกิดที่โรงพยาบาลเอกชนชื่อดังย่านปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการ
ไปสืบดูในโลกโซเชียลว่าเปิดเผยชื่อโรงพยาบาลแล้วนะ
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาในช่วงเช้ามืดฟังเสียง
นักศึกษาสาวคนนี้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยครับ
คนจับหน้าอกอะค่ะ ครับ แล้วได้ยินก่อนที่เขาจะก้มหน้า
ลงไป ครับ ลงไปหน้าอก
ครับ ทีนี้ได้ยินเสียงเขาพูดคนไข้เรียกคนไข้คำว่าเรียกคนไข้สองครั้งค่ะ อืม

เนี่ยก็มามามามาครั้ง
มามาข้างซ้ายค่ะ แต่ตอนนั้นรู้สึกตัวตลอด

แล้วก็ลืมตาขึ้นมาคือตกใจแล้วก็ลุกขึ้นแล้วก็ผลักแล้วก็ดึงเสื้อออกแล้วก็ เรียกเรียกสามีค่ะ อืม

เห็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่รังศรีเทคนิคกำลังก้มอยู่ตรงหน้าอกเธอ

หลังเกิดเหตุผู้เสียหายท่านนี้พร้อมกับแฟนนุ่ม
ที่พาไปส่งโรงพยาบาลบอกเอาเรื่องที่ให้ถึงที่สุดเลย
จะเข้าแจ้งความที่สพเมืองสมุทรปราการ
ตำรวจตามจับตัวผู้ก่อเหตุได้ทันควัน

จากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสาภาพ
ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลนี้มาสองปีแล้ว
โดยมีหน้าที่ประจำอยู่ที่ห้องเอ็กซาเรย์นี่แหละ

จากรถจักรยานยนต์ล้มแล้วศีรษะของเธอฟาดพื้น
ส่งต่อที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งย่านบางปู
และได้ทำการเอ็กซาเรย์สมองตอนนั้นช่วงเช้ามืดนะ

โดยมีตัวเองอยู่ในห้องเพียงลำพัง
และเนื่องจากผู้ต้องหาพักผ่อนน้อย

จึงได้ลงมือลวนลามผู้เสียหาย
คือเขารับสารภาพมาแบบนี้เหมือนกัน

เห็นผู้เสียหายหน้าตาดี เห็นคนไข้หน้าตาดี อ่า
ก็เลยเกิดอารมณ์และก็ก่อเหตุเนื่องจากขาดความยั้งคิด

เรื่องต้นตำรวจสอบปากคำผู้เสียหายและผู้ต้องหารวมทั้งพยาน
เป็นที่เรียบร้อยแจ้งข้อหากระทำอนาจารย์บุคคลอายุกว่า สิบห้า ปี
ซึ่งบุคคลนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้

ขณะผู้เสียหายก็บอกว่าจะดำเนินการตามกฎหมายอย่างถึงที่สุด
ทั้งนี้อยากฝากโรงพยาบาลให้ความเอาใจใส่มากกว่านี้
ควรจัดเวรโดยมีเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นผู้หญิงอยู่ด้วย

มีเจ้าหน้าที่ผู้ช่วยรังศรีเทคนิคเป็นผู้ชาย
แล้วก็น่าจะมีผู้ช่วยผู้หญิงอีกสักคนหนึ่งที่จะเข้าไปดูแล

เราก็ไม่เคยคิดว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นในโรงพยาบาลแบบนี้

หลังจากนี้ไปถ้าสมมุติว่าเรามีอะไรแล้วเราจะต้องไปเอ็กซเรย์

คือคนมองไปถึงว่าถ้าเป็นผู้ป่วยคนอื่น

หรืออะไรที่ต้องไม่มีสติแบบนี้

นอนน้อย เขาบอกเขานอนน้อยเขาเลย มึนงง อยู่ หน้าตา ดี

เลยมีอารมณ์ ไม่ดี เลยมีอารมณ์